มาดูกันต่อนะคะนี่วาดที่คุณแม่นะคะคุณศรีริต้าเจนเซ่น
ใครบอกว่าคนที่ใกล้คลอดเนี่ยออกกำลังกายไม่ได้

ตอนนี้คุณศรีริต้าเนี่ยตั้งคันสามสิบเอ็ดสัปดาห์แล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่าคลิปนี้ทำเอาโซเชียลฮือฮา

สตรองมากออกกำลังกายแบบปั๊วมาก

ซึ่งคุณศรีริต้านะคะก็เขียนข้อความอธิบายบอกว่า

โยคะเนี่ยช่วยทำให้ร่างกายสมดุลนะคะ
แล้วก็มีสมาธิได้อยู่กับร่างกาย

แล้วก็ช่วยในการที่คลอดได้ด้วยคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งคลิปนี้นะคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยนะคะ

แข็งแรงจริงดิฉันให้ดูต่อเลยค่ะ
เพราะว่ามันมีแฟชั่นเซ็ตล่าสุดนี่

พี่ใหญ่อมาตถ่ายให้นะคะ

ซึ่งคุณศรีริต้าโพสต์ภาพนี้ลงไอจีนะคะ

ซึ่งก็สวยมากจริงปรบมือให้เลยนะคะ

นึงอย่าดราม่ากันเลยคนท้องเนี่ยนะ

เข้าใจไว้ก่อนเขาก็ออกกำลังกายนะคะ

นี่ก็ต้องอวยพรนะให้ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูก

ใจไปแล้วก็อนุญาตให้ทำข่าวก็แบบว่าดีใจแล้ว
สวยจริงค่ะยกให้เลย